สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไทยรัฐเจาะประเด็นทางไทยรัฐทีวีนะคะ
ค่ะไทยรัฐเจาะประเด็นของเรายังคงเกาะติดเรื่องของสถานการณ์ทางการเมือง

มีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นหลายเรื่องค่ะ
นี้ก็ยังคงมีคำถามไปถึงนายกรัฐมนตรีแล้วก็ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ
ไปรับตำแหน่งหัวหน้าพักรวมทั้งกรรมการ
บริหารพรรคประชารัฐ พลังประชารัฐด้วยนะคะ

ออกมาอย่างหลากหลายจากฝ่ายการเมืองค่ะ

เรื่องสง่างามกับเรื่องกฎหมายมันต่างกันนะ สง่างามไงไปดูไงยังไงสง่างามยังไง เวลานี้เรายึดกฎหมาย
ตามกฎหมายทุกอย่าง กฎหมายเขาว่าไง กฎหมายเขาว่าไง

มีไหมมันมีเคสแบบนี้ไหมมีเปล่า

ผมเป็นรัฐบาลที่ผมจะมาบอกว่ามี
ต้องมีธรรมาภิบาลแล้วสมัยคุณเป็นคุณมีกันหรือเปล่า

เอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ที่ย้อนใส่นักการเมืองที่ออกมาทวงถาม
ความเท่าเทียมจากรัฐบาลคอสช.
ภายหลังจากรัฐมนตรีทั้งสี่

จนกว่างานที่ข้างค้างจะได้รับการสะสาง
ขณะที่ฝากฝั่งนักการเมืองอย่างนายอนุทินชาญวีรกูล
หัวหน้าพักภูมิใจไทยบอกว่า
สำหรับคนที่มีประสบการณ์แล้ว
จะมองเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องขี้ผง
และส่วนตัวไม่รู้สึกกังวลอะไร

ถ้าเกิดเราเป็นผู้บริหารอยู่

ซึ่งค่อนข้างจะสวนทางกับความเห็นของนางธิดาถาวรเศรษฐ์
ประธานที่ปรึกษานปชที่มองในแง่ลบว่า

ว่าอาจจะไม่มีการเลือกตั้งเกิดขึ้น

เพราะเหตุที่รัฐมนตรียังไม่ยอมลาออก

คสชยังไม่ต้องการความเปลี่ยนแปลง
แม้กระทั่งพักการเมืองที่ไปสังกัด
ยังไม่ตั้งใจที่จะทำอย่างทุ่มเท
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน